เขาบอกว่างูแบบนี้ลักษณะอย่างนี้
มันคือเครื่องรางของคลัง

เราเคยได้ยินแต่ในเพลง ว่างูกินหาง แต่เราไม่เคยเห็นว่างูกินหาง นะ ใช่
ลักษณะเขาเป็นแบบนี้คุณลุงเจ้าของคลิปเนี่ยค่ะเขาบอกเขาเดินอยู่ดี
แล้วบังเอิญไปเจองูกินหางนอนตากแดดอยู่ระหว่างทางคุณลุงก็เลย
เอายังไงดีถ่ายไหมถ่ายรูปก่อนแล้วคุณลุงเก็บค่ะ เฮ้ย
เก็บงูกินหางเอามาเพื่อไว้บูชาเพราะเขาเชื่อกันว่างูกินหาง
หรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่านาคบาท นาคบาทอ๋อมันเป็นแค่ลักษณะบ่วงบาท
ของพญานาค แต่ถามถามคือมันตายแล้วใช่ไหมอะ คืออย่างนี้คุณ
ไม่แน่ใจคือดิฉันคิดว่ามันตายแล้วอยู่แล้วแหละลักษณะแบบนี้ แต่ เขาว่ากันว่าเนี้ยเป็นสุดยอดเครื่องราง มันนิ่งๆ แข็ง
แห่งเรื่องของการป้องกันภัยและโชคลาภแต่คุณ เชื่อไหม คุณลุง คนนี้เขาเก็บมานะเกิดมา ก็เพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละ
เขาบอกเขามาตากเขามาวางไว้อย่างนี้ สอง วันตอนนี้ หาย น้องมาให้ โชคครับ มาให้โชคแล้วก็จาก ไป
หายไปแล้ว เฮ้ยหายไปได้ไงอะก็มันตายแล้วนี่
คือมันเป็นความเชื่อมั้งคุณ

งูมันอาจจะยังไม่ตายก็ได้

หรือบางความเชื่อเขาว่ากันว่า

ถ้าเกิดมันจะเป็นของเรามันจะอยู่กับเรา

มันก็จะไปอันนี้เป็นความเชื่อนะคุณผู้ชม

แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นยังไง

ให้เราได้เห็นว่าไอ้เจ้านาคบาท
หรือว่างูกินหางเนี่ยลักษณะมันเป็นยังไงนะ

มันสามารถป้องกันภัยอันตรายล้างอาถรรพ์

ทางโบราณใช้วิจารณญาณในการรับชม